หลังจากที่ช่วงวันที่สามกันยายนที่ผ่านมา
มีคนไปพบศพชายเร่ร่อน
ถูกมีดแทงเข้าที่อกจนเสียชีวิต
แล้วก็ทิ้งศพไว้ที่หาดแม่รำพึง
ผ่านไปแล้วนับจนถึงวันนี้ สามถึงสี่ วัน

เขาบอกว่าคนที่เสียชีวิต
พุ่งเข้ามาเหมือนจะทำร้ายเขาก่อน
เขาก็เลยเอามีดพกที่เตรียมมา
คือพกเก็บไว้เป็นส่วนตัวเอาไว้ป้องกันตัว
แทงสวนกลับเข้าไปเป็นการป้องกันตัวเท่านั้นเองนะคะ
กรณีนี้ก็คือกรณีที่มีคนไปพบศพผู้ชาย
ถูกทิ้งไว้ที่หาดแม่รำพึง
ช่วงตีสามของวันที่สามกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดตำรวจสพเพเปิดเผยว่า
สามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ชื่อว่านายชนะภัยทวีสัตว์อายุยี่สิบเจ็ดปี
หลังจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักตำบลตะพงอำเภอเมืองระยอง

จากการสอบสวนนายชนะภัยผู้ก่อเหตุอ้างว่า
ก่อเหตุคนเดียวเพราะว่าผู้ตายเนี่ยเดินเข้ามา
ทำท่าทำทีเหมือนจะทำร้ายก็คือมาจับแขนเขาก่อนมาดึงแขนเขาก่อน
เขาก็เลยใช้มีดพกแทงสวนไปที่หน้าอก
ทำให้ผู้ตายล้มลงกับพื้น
หลังจากนั้นกระโดดขึ้นรถกระบะหนีไปกับกลุ่มเพื่อน
ตอนแรกคิดว่าแค่บาดเจ็บแล้วก็เห็นเพื่อนในกลุ่ม
โทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือให้นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ตอนหลังค่ะมาเห็นในข่าวมาทราบว่า
ผู้ชายที่เราแทงเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วตายไปแล้ว
ก็เลยหลบหนีต่อค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะไปหลบซ่อนตัวที่ไหนนะคะ
สรุปสุดท้ายไปกลับไปอยู่ที่บ้านพักของตัวเอง
จนกระทั่งมาถูกจับกลุ่ม
ที่เล่าไปเนี่ยคือข้อมูลที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาให้การกับตำรวจนะ
แต่มาฟังอีกหนึ่งข้อมูลค่ะเป็นข้อมูลจากเพื่อนของผู้ก่อเหตุ
เพื่อนของผู้ก่อเหตุให้การกับตำรวจว่า
ความจริงแล้วเขามาดื่มสุรากับกลุ่มเพื่อนผู้ตาย
ประมาณสิบถึงสิบสามคนจนกระทั่งสามทุ่มครึ่ง
มีชายสติไม่สมประกอบแล้วเขาก็ไม่รู้ชื่อด้วย
ใช้สาลาพักร้อนบริเวณลานหินขาวเป็นที่หลับนอน
ระหว่างนั้นนายชัยชนะได้ไปหยอกล้อกับผู้ตาย
ช่วงเที่ยงคืนหมายถึงผู้ตายกับชายสติไม่สมประกอบ
เป็นคนเดียวนะคะคนเดียวกันนะคะและหลังจากนั้น
หอกล้อกันไปจนถึงช่วงเที่ยงคืน
เพื่อนของนายชนะภัยแยกย้ายกันกลับ
จู่นายชนะภัยผู้ก่อเหตุวิ่งเข้าไปหาผู้ตายเลย
ซึ่งผู้ตายยืนอยู่ที่โขดหินบริเวณสวนหย่อม
และก็เห็นเอามีดไปแทงผู้ตายที่ชายโครงด้านซ้ายหนึ่งแผล
หลังจากนั้นวิ่งหลบหนีไปเลยค่ะ
โดยผู้ก่อเหตุน่าจะอยากแค่โชว์เก่าเท่านั้น
ผู้ตายไม่ได้เข้ามาทำร้ายแต่อย่างใด
อันนี้เป็นข้อมูลจากเพื่อนนะคะซึ่งมันสวนทางกับข้อมูลที่ผู้ก่อเหตุเนี่ย

เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหานายชนะภัย
สองข้อหาข้อหาแรกฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ก่อนนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ